มะปรางริ้วคือการปอกมะปรางให้เกิดเป็นลวดลายสวยงามเป็นการปอกเปลือกเพื่อให้กินผิวเปลือกน้อยที่สุด
จึงเกิดเป็นวัฒนธรรมการริ้วซึ่งมีลักษณะลวดลายตามผิวของมะปราง
จัดได้ว่าเป็นงานหัตถสินชั้นสูงของกุลสตรีไทยสมัยก่อน
ด้วยมะปรางริ้วต้องใช้สมาธิและความตั้งใจเป็นอย่างมากในการจับมีดริ้วมะปรางให้เกิดลวดลาย
ขณะปอกก็ต้องมีผ้าวางไว้บนตักเสมอสำหรับเช็ดมีดจากยางมะปราง
และต้องมีชามใส่น้ำไว้คอยเอามะปรางจุ่มน้ำบางเพื่อให้เห็นริ้ว